จบวิชาลิง
วิชาลิงเป็นสิ่งจริงจัง จึงหวังให้ รัฐ โอ้ โห ไปไป
โอ้โห ลิงสมัยนี้
ขโมยแม้กระทั่งมือถือมันจะอัตภัทขัดสนขนาดนี้เลยแหละฮะ
ก่อนหน้านี้ขโมยแต่อาหารกันเห็นเขาบ่นแรงบ่นแรงกัน
ขโมยมือถือด้วยคุณผู้ชมครับในระยะนี้อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเพราะว่า
อากาศหนาวลมเย็นออกไปแล้วอากาศยิ่งร้อนขึ้นตอนนี้
อาจจะหัวเสียกับลิงเหล่านี้ได้นะครับแต่ทีนี้ใครจะไปเที่ยว
วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ทั้งเหนือทั้งใต้จะไปสัมผัสอากาศหนาวลมเย็น
ภาคอีสานจะเจออีกหรือเปล่าตอนใต้ฝนเป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับจะพบว่าสีฟ้าสีม่วงเนี่ยนะครับ
คืออากาศเย็นจะค่อยออกจากในบริเวณพื้นที่ประเทศจีน
แล้วก็ลงทะเลไปนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีเป็นแพร่ยาวเลยนะครับ
ทำให้อากาศหนาวลมเย็นมาเติมเต็มตลอดแต่ว่าหลังจากนี้ถ้าหากเราคำนวณไปเรื่อยเนี่ยนะครับ
ก็จะพบว่าสีม่วงมีการค่อยเคลื่อนตัวลงทะเล
แล้วก็มีการทิ้งช่วงแบบนี้เกิดขึ้นนะครับการทิ้งช่วงแบบนี้ก็ทำให้สีแดงแดง
ข้างล่างคืออากาศร้อนชื้นเข้ามาเติมเต็มมากยิ่งขึ้น
นั่นก็หมายความว่าตอนกลางวันตอนเย็นความชื้นมากยิ่งขึ้น
อากาศก็จะร้อนอบอ้าวซึ่งความชื้นเหล่านี้เองถ้าหากเยอะมากหน่อย
ก็จะทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นได้แน่นอนครับส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์ฝน
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ก่อนหน้านี้มีอากาศเย็นมาดันฝนนะครับ
ก็ไปตกบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างสักส่วนใหญ่
แต่เมื่ออากาศเย็นหายไปฝนก็จะค่อยกลับเข้ามาตกเพิ่มขึ้น
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางตอนบนมากยิ่งขึ้น

สถานการณ์ฝนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ลงมานี่นะครับแล้วก็ฝนก็ไปเน้นตกบริเวณมาเลเซีย
พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับแล้วก็มี
อีกหนึ่งห่อมความกดอากาศต่ำไปอยู่ในแถวบริเวณอ่าวตังเกีย
ซึ่งหลังจากนี้คุณผู้ชมดูสีฟ้าดีนะครับ
ค่อยมีการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตั้งแต่ตอนล่างไล่ขึ้นไป

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ก็มีโอกาสเจอฝนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

แต่ฝนอาจจะไม่แรงเหมือนช่วงก่อนที่จะมีลมหนาวมานะครับ

ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากการเปลี่ยนกระแสลมนะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นกระแสลมที่พุ่งมาจากบริเวณฝั่งอีสาน

แต่เมื่ออากาศเย็นหายไปแล้วกระแสลมก็เปลี่ยนนะครับ
เป็นกระแสลมที่มาจากบริเวณทะเลอ่าวไทย
พุ่งมาแบบนี้นะครับชนกับฝั่งอ่าวไทยเต็ม

เป็นจุดที่มีกระแสลมพัดเข้ามาปะทะแนวชายฝั่ง
ก็จะทำให้เกิดคลื่นที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นได้ในบางช่วง

ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย

ทำตัวแบบนี้เนี่ยไม่น่ารักนะครับ
ถ้าเกิดอยากให้คนให้ขนมขนมเนี่ยนะครับ

ตัวไหนว่างบ้างเนี่ย

มา มายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้

อยากทำตัวน่ารักอยากได้ขนม